เป็นข่าวช็อกอีกข่าวหนึ่งของวงการบันเทิงค่ะ
เมื่อล่าสุดนะคะคู่รักนักร้องนะคะ
น้องน้ำหวานน้ำหวานซาซ่าเนี่ยแหละค่ะกับ

ถูกต้องนะคะก็เป็นการโพสต์แบบนี้เลยค่ะ

บอกตามที่เห็นหน้าจอเลยค่ะบอกว่า
หวานกับพี่กวางตัดสินใจร่วมกัน

คือก่อนหน้านี้นะคะก็จะได้เห็นแบบคอนเทนต์
แต่คู่นี้เขาแต่งงานกันมากี่ปีนะพี่แจ๊ค
คืองานแต่งเขาประมาณเดือนมีนาคม

งานเดียวกับน้องมาริโอที่เซ็นทรัลพระรามสองเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีการพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ

ตอนนั้นคือน้องน้ำหวานก็ยอมรับเลยนะคะว่า

ด้วยความที่แบบรู้จักกันมานาน

ก็เลยพยายามที่จะหาจุดกึ่งกลางของกันและกันอยู่นะคะ

บอกว่าไม่มีวันเบื่อกันแน่นอนค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราย้อนไปฟังสัมภาษณ์

ยังตีกันอยู่ค่ะพี่แจ๊ค
ก็คือขัดแย้งกันตลอดเวลา
แต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวนี้เราหาจุดสมดุลจุดลงตัวได้
ว่าพอเรารู้สึกว่ากำลังจะเริ่มเถียงกันเราก็จะแยกย้ายไป

ยังไม่คิดเลยค่ะพี่แจ๊คยังไม่อยู่ในโปรแกรมยังไม่อยู่ในแผนช่วงนี้ค่ะ

ส่วนใหญ่กวางก็จะแบบไปรับเชิญในในโชว์พี่กวางบ้างสองเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอกันบ่อยไม่เบื่อนะคะ ไม่เบื่อ

ทำทำธุรกิจด้วยกันอยู่ด้วย ตอนนั้นก็คือเมื่อ สาม วันที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ ก็ผ่านมาแป๊บๆนะ แต่ว่าเรื่องของเวลาเรื่องของความรัก มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆ ใช่ค่ะต้องดูแลหัวใจตัวเองด้วยรวมไปถึง